กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ ครับ
ฝั่งเจ้าของหมาบอกว่าโถเรื่องแค่นี้มันขี้หมา อืม
ฝั่งคนที่เป็นผู้เสียหายบอกก็ใช่นั่นสิเรื่องขี้หมาทั้งเหม็นทั้งสกปรก
ทนไม่ไหวแล้ว สุดท้ายทะเลาะกันกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ ครับ
เอาเลย มา อ่า มาว่ายังไง ใส่แล้วขี้ฉา ใครขี้อิจฉา ไปหาดูไปหาดู ไปเห็นบ้านใครมาว่าเขาไม่มี
ไปหาดู ไปดูสิ ออกมานี่มึงออกมานี่ ไม่ออกมาสิ ออกมามานี่ โอ้โห เก่ง ข้างบ้านตัวเองก็ไม่ใช่
มันเดือดร้อนแทนคนอื่นเขาเยอะเกินไปแล้ว
ดูคลิปแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจพล็อตเรื่องทั้งหมด
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นคลิปนะที่เขาต่อล้อต่อเถียงกัน ครับ
เผ็ดมันนะคะเอาปักหมุดก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดที่ไหน
เกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านถนนธัญบุรีนะคะคลองเก้าจังหวัด
ปฐุมธานีคือคู่กรณีเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามบ้านกันห่างกัน
สักประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะคะเจ้าของบ้านคุณพัชรกร
อายุยี่สิบเอ็ดปีเจ้าของคลิปเธอเล่าบอกว่าเธอย้ายมาเช่าบ้านแห่งนี้
ได้สักประมาณสามปีกว่าแล้วปีแรกทุกอย่างยังเป็นปกติสุข
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะข้างบ้านยังไม่ได้เอาหมามาเลี้ยง
พอย่างเข้าสู่ปีที่สองเท่านั้นแหละค่ะคุณป้าชุดดำเมื่อสักครู่
ก็เริ่มเอาหมามาเลี้ยงสี่ตัวด้วยกันหลังจากนั้นก็พาหมามาฉี่มาอึ
หน้าบ้านของเธอทุกวันอันนี้เธอบอกแบบนี้นะ เธอเล่าต่อเธอบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามาฉี่มาอืดที่หน้าบ้านของเธอแล้วเก็บแล้วทำความสะอาดให้
ก็คงไม่ว่าอะไรกันแต่นี่ไม่เคยเก็บเลยแล้วกลิ่นเหม็นมาก
กลิ่นมันมันไม่ใช่ว่า มันส่งกลิ่นแค่ระยะรัศมีของอึ
สิบเมตรไงมันคือมันหรือว่าสิบเซนติเมตรมันโชยไปไกลอะค่ะ
สมด้วยไง ใช่ทีนี้อันนี้ฝั่งคนที่เขาบอกว่าเขาทนมานาน
แล้วเขาเหม็นนะเรื่องขี้หมามันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
เป็นเจ้าของหมายืนยันบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงหมามาไม่เคยพาหมาไปอึ

แต่อาจจะมีบ้างที่ปล่อยหมาออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้าน
แล้วบางตัวอาจจะไปฉี่ไปอึหน้าบ้านของคนอื่น
แต่เธอก็ทำความสะอาดให้
เห็นไหมฮะข้อมูลทั้งสองชุดไม่ตรงกันแล้ว
วันอาทิตย์ที่แล้วเธอพาหมาออกไปเดินเล่นตามปกติ
ก็ถูกเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือเจ้าของคลิปเนี่ย
ปาก้อนหินมาใส่โดนที่ขาของเธอจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคลิปที่ปรากฏนั้นเป็นเพราะเธอถูกยั่วยุให้โมโหก่อน
อะ ฟังเสียงทั้งสองฝ่ายค่ะ
ใช่ทั้งอึทั้งฉี่ไม่เคยเก็บเลยสี่ห้าตัวที่เข้ามาปล่อย
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยสามสี่รอบได้เลยใช่ทุกวัน
ใช่มันเหม็นส่งกลิ่นเหม็นมากแล้วก็เวลาเราขึ้นรถเนี่ย
ขึ้นลงรถเราก็จอดอยู่ข้างนี้ใช่ระแวงตลอด
แต่ก่อนเป็นย่าใช่ไหมคะเป็นขึ้นมาใช่ทำอะไรไม่ได้เลยตรงนั้น
ที่เขาบอกว่าเราเอาหมาไปอึบ้านเขานี่มีจริงไหม ไม่ไม่จริงค่ะนานๆที
ที่หมาแบบว่ามันจะหลุดไปบางทีปล่อยพี่หมาเลี้ยงในบ้านนะคะ
หมาที่ดูรูปดูดีๆนะคะหมาหมาที่อื่นนะคะ แต่เขาจะถ่ายหมาตัวอื่น
แล้วก็บอกว่าเป็นหมาพี่แต่หมาพี่ไม่ใช่ค่ะออกไปฉี่อื่นตอนกลางคืนทุกวันเลยแต่ว่าบาง
แต่ว่ามันอั้นฉี่ไม่ได้เดี๋ยวต้องฟังก่อนนะ
อั้นฉี่ไม่ได้ก็จะต้องปล่อยออกมาทีนึงที่จะพอมาราดน้ำ
เลี้ยงหมาที่บ้านค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะถามสิเอาถามถามถามลุงเลย
แล้วเดี๋ยวพี่ไปดูค่ะเพราะเดี๋ยวพี่จะฟ้องร้องให้เขาละเมิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

ก็ใช่แหละค่ะหมามันอึมันจะฉี่เนี่ยมันอั้นไม่ได้
แต่คราวนี้ยังไงอะเออแล้วคือคนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ

เป็นว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าตัวเองถูก

เขาบอกว่าไปร้องเรียนกับเทศบาลตำบลบึงสนั่นที่ปฐุมธานีแล้ว
วันนี้ทางเทศบาลจะเรียกทั้งสองฝ่ายไปคุยแล้วก็เจรจากลายเกลี่ยกันนะคะ

เพราะนี่เรื่องใหญ่เชียว
ที่สำคัญครับไม่ว่าหมาหรือแมวของท่าน

รักแท้ดูแลให้ได้อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนครับ ค่ะ นะครับ